ซึ่งวันนี้ทีมข่าวเราก็ได้มีการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ฮาโลวีนในอีเทวอนเมื่อคืนด้วยนะคะ
มารถหาร้านนั่งปาร์ตี้ได้เลยก็เลยพยายามเดินย้อนขึ้นไปในตรอกแคบจะไปหาน้องอีกคนนึง
บอกบรรยากาศเหมือนงานสงกรานบ้านเราที่ถนนสีลมอะค่ะก็คือคนจะเยอะๆหน่อยเนาะ
นักท่องเที่ยวเธอบอกว่าบรรยากาศเหมือนก็จริงแต่จำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าหลายเท่าเลย
เสียดกันจนกระเป๋าสะพายเธอขาดนะคะเธอต้องเปลี่ยนจากการสะพายมาเป็นกอดกระเป๋า
แล้วก็ยกมือมากันบริเวณหน้าอกเพื่อที่จะผลักคนอื่นออกไป อีกมือก็คล้องแขนกันกับเพื่อนเพราะว่ากลัวจะพลัดหลงกันนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นต่อแคบสี่สิบเมตรใช่ไหมที่คุณบอกอะ ครับผม
ชั่วโมงนึงอะค่ะคุณ แค่นั้นนะคะอยู่ชั่วโมงนึง ความยาวแค่นั้นเองนะ
คุณเนิร์สบอกว่าจุดทางลาดลงมาจากเนินเนี่ยตอนนั้นเธอยืนอยู่บริเวณด้านบนเนินพอดี
ภาพที่เธอเห็นนะคะเธอบอกเธอเห็นคน ยืนเบียดเสียดกันเยอะมาก
เริ่มเห็นคนเป็นลมและล้มลงไปกองกับพื้นแล้วหลังจากนั้นนะคะ
คนที่อยู่ด้านหลังก็มีการดันดันดันกันไปจนล้มทับกันหลายชั้น
ตามคลิปที่เราเห็นเลยที่ว่าเห็นเป็นภาพเจ้าหน้าที่ดึงคนออกมา ครับ
อันนั้นคือ ทับกันจนเป็นชั้ นสูง ขนาดนั้น นะคะ ซึ่งเธอบอกว่า ไม่มี เหตุผล ใน
คือตอนนี้ตอนนั้นเธอตกใจมากเหมือนกันแล้วพอเธอเข้าไปเช็คข่าว
เห็นบอกว่ามีทั้งไฟไหม้มีทั้งแก๊สรั่วแก๊สระเบิดอะไรต่างนานา

ยืนยันเลยว่าไม่มีทั้งนั้นแหละแก๊สระเบิดแก๊สรั่วอะไรเลย
แต่สาเหตุมันคือคนเยอะเกินไป
บอกว่าเคราะห์ดีของเธอที่เธอกับเพื่อนมีสติ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์จุดที่เธออยู่ได้ทัน
เธอเลยรอดมาได้เพราะเธออยู่ตรงจุดบนเนินนะคะ หนูเห็นเขาอุ้มร่างผู้หญิงฝรั่งอะค่ะพี่แบบปากเขียวปากม่วงเลยหนูรู้ว่าเขาแบบไม่น่าจะมีชีวิต แล้วอะพี่ แล้วเราเราติดตาแล้วทำให้จิตตกแบบอุ๊ยเนี่ยเราเพิ่งรอดครับผมตรง
วิตมานะเนี่ยเราแบบ เราโชคดีมากเลยที่แบบว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น
แล้วสิ่งที่หนูเสียใจที่สุดเลยคือแบบ
ตอนที่ผู้หญิงเกาหลีอะเขาทักหนูอย่างเงี้ย
แล้วเขาเดินเขาเขาเดินเขาเดินย้อนมากับหนูอย่างเงี้ย

แล้วเขาฟังที่หนูพูดไม่ออก
แล้วหนูก็ให้เพื่อนที่พูดเกาหลีได้ครับพูดกับเขา
แต่ด้วยความรุนแรงของการผลักอะ
เขาก็ถูกผลักดันเข้าไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าแบบเขาเขาจะเขาจะรอดหรือเขาไม่รอด
คือเธอบอกว่าภาพที่ติดตาเธอมากที่สุดคือภาพนี้ค่ะ
ภาพที่ทั้งคนธรรมดาทั้งนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่
ระดมกันปั๊มหัวใจคนเป็นสิบเป็นร้อยในพื้นที่บริเวณตรงนั้น
บอกหูภาพนี้มันลืมไม่ลงจริงจริงอีกหนึ่งคนค่ะคุณเจนค่ะ
ไปร่วมงานนี้เหมือนกันเธอแต่งตัวแฟนซีด้วยนะ
แต่งกายเป็นผีหน้าขาวไปร่วมงานวันฮาโลวีนค่ะ
บอกตื่นเต้นมากเลยที่ได้แต่งตัวเป็นผีไปร่วมงาน
ก็มีคลิปวิดีโอตอนก่อนเกิดเหตุด้วยเธอบอกเลยว่าทุกคนกำลังสนุกสนานกันมาก
แล้วนี่เธอแต่งเป็นตัวนี้ค่ะเขาบอกว่านักเที่ยวก็แบบแน่นขึ้นเรื่อย
เรื่อยเมื่อเวลาผ่านไปจนสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
เริ่มได้ยินเสียงร้องโวยวายบอกช่วยด้วยขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นเธอคิดอย่างเดียวเลยว่าต้องออกจากตรงนี้ให้ได้
ยังไงก็ได้ต้องออกไปให้ได้เธอก็พยายามเบียดเบียดเบียดคนอื่นเพื่อเอาตัวเองออกไป
จนกระทั่งตอนที่ถูกดันมากมากเคราะห์ดีของเธอที่เพื่อนอะ
ดึงแขนเธอออกไปเธอถึงได้หลุดออกไปจากตรอกนี้ได้
ค่ะ เขาก็ดันเราจนเราหลุดออกมา จนเราหลุดออกมาค่ะก็มีแฟนเพื่อนนะคะ
ช่วยดึงเราออกมาแล้วก็พอหลุดออกมาปุ๊บก็อีกแป๊บเดียวเองค่ะ
เสียงพวกรถพยาบาลพวกตำรวจพวกอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็แบบ มากันแบบเร็วมากอะพี่
แป๊บเดียวเข้ามาที่แรกหนูไม่รู้ว่ามีว่ามีคนอะเสียชีวิตด้วยไหม
แต่ว่าคือหันกลับไปมองก็คือมันมีคนล้มแบบเป็นกองแล้วอะพี่
แต่เราไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตอะ
เป็นค่ำคืนฝันร้ายจริงๆนะฮะ ไม่มีใครคิดนะครับว่าใช่ค่ะ
แทนที่จะได้ไปเฉลิมฉลองและสนุกกันเพราะว่าอั้นมาจากโควิดหลายต่อหลายปีเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องมาสังเวยชีวิตในเหตุการณ์สุดเศร้าครั้งนี้นะฮะ
และที่คุณมิ้นคุณผู้ชมได้เห็นว่าเรามีแผนผังพิกัดจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
จริง ๆ แล้วเราได้มีโอกาสได้คุยกับอีกหนึ่งคนด้วย

คุณเจสซี่เนี่ยเธอจะถักผมเนี่ยเป็นเปียสีทองนะฮะ
คนนี้ครับเธอก็ไปเที่ยวที่อีแทวรเหมือนกัน
แล้วเธอบอกว่าเธอนั่งอยู่ตรงบริเวณ เหมือนกับ สาม แยกอะ สาม แยกฮะคุณผู้ ชมครับ พวกเราได้จองโต๊ะกันตรง มุมสามแยกนั้นเลยสาม แยกที่เกิด เหตุนั่นเลย
แล้วเห็นทุกเหตุการณ์ เธอบอกนี่ไม่ คาดคิดคือภาพยังติดตาเหมือนกันตอนแรก เนี่ยกว่าฉันจะไปถึง ตัวร้านอะเป็นอะไ
ตั้งใจจะไปเฉลิมฉลองเธอวาดแผนผังให้ทีมข่าวเราดูแบบนี้
ตรอกคนเข้าไปและจุดวงกลมสีแดงนั้นนะฮะเป็นจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเธอนั่งอยู่ตรงเหลี่ยมมุมนั้นพอดีเลยที่ลูกศรชี้ ตรงจุดนั้นครับคุณผู้ชม
ภาพที่เธอเห็นแทนที่จะได้เห็นความรื่นเริงแสงสีที่สวยงาม กลายเป็นเห็นคนนอนทับกันคนปีนหนีตายและคนตาย
ภาพติดตานี้ครับ แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอย่างที่บอกว่ามีทั้งคนเจ็บคนตายและคนสูญหาย
ผู้หญิงสองคนนี้เพื่อนเขาตามหายังไม่เจอนะฮะโลกโซเชียลครับช่วยกันแชร์ข้อความของผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านนี้ครับ
เธอโพสต์ข้อความเป็นภาพผู้หญิงสองคน ซึ่งคาดว่าน่าจะสูญหายไปจากเหตุการณ์ฝันร้ายอีแทวอนครับ
บอกว่าเรากำลังตามหาเพื่อนสองคนอยู่ติดต่อกันไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าใครเจอใครเห็นที่ไหนติดต่อมาหน่อย
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นคนไทยหนึ่งคนและคนญี่ปุ่นอีกหนึ่งคน
ผู้หญิงทั้งคู่ครับ และข้อความที่ทวิตไป
จากภาษาไทยแล้วมีคนแปลเป็นภาษาอังกฤษบ้าง
ภาษาเกาหลีบ้างแบบนี้ เพื่อสื่อสารไปให้ได้ไวและกว้างที่สุด นี่นะฮะเอาขอให้เจอเร็วๆโซเชียลบางคนครับไปเจอภาพเพราะว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ถูกช่วยมาแล้วมานั่งแบบนี้เอาผ้าห่อคลุมตัวใช่ไหมค่ะ อืมค่ะ
ใช่เพื่อนคุณไหมที่ตามหา เธอก็มาตอบว่าไม่ใช่จนกระทั่งล่าสุดผมเช็คไปเมื่อตอนช่วงหัวค่ำอืม ค่ะ
ก็ยังไม่มีข้อมูลว่าเจอเพื่อนนะครับ
ยังไงขอให้เจอเร็วก็แล้วกันเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบ